บันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐเที่ยงนี้นะคะ
วันนี้พบกับพลอยและใบตองค่ะ อีกแล้ว
คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ

ว่ามีสามีภรรยาในวงการบันเทิง

ใบหย่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ชาวเน็ตในโลกโซเชียลก็ทำงานกันอย่างหนัก
พุ่งเป้าไปที่คุณวุ้นเส้นกับคุณชาคริสนะคะ
แต่กลับมีความเคลื่อนไหวของเพื่อนสนิทของสาววุ้นเส้นวิริธิภาเองนะคะ

นี่แหละค่ะกลายเป็นประเด็นช็อกวงการเลยนะใบตอง
ต้องค่ะนี่เราติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะถึงขนาดขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้มาแล้วนะคะ
สำหรับกระแสข่าวลือเตียงหักสนั่นวงการบันเทิงของคู่สามีภรรยาชาคริสวุ้นเส้น
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันว่าทั้งคู่ตกลงอย่าขาดจากกันจริงตามข่าวลือหรือไม่นะคะ
แต่ชาวเน็ตก็แห่เข้าไปโพสต์ข้อความให้กำลังใจทั้งคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัวกันอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว ค่ะ
โดยเฉพาะฝ่ายหญิงค่ะที่เหล่าฟอลลอเวอร์เนี่ยอยากให้เธอเข้มแข็งก้าวผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปให้ได้
ซึ่งล่าสุดยังไม่มีความเคลื่อนไหวอื่นใดของคู่สามีภรรยาต่อข่าวลือที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสาววุ้นเส้นก็ได้รับคำตอบเพียงสั้นๆว่า
ตัวเองเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากต่างประเทศและเพิ่งจะทราบข่าวลือดังกล่าวพร้อมกับสื่อมวลชนและหากได้พูดคุยกับดาราสาวถึงกระแสข่าวนี้แล้วจะชี้แจงกับสื่อมวลชนในภายหลังนะคะ
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของฝ่ายชายรวมไปถึงตัวของชาคริสเองนั้นก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
เออ เออเนาะ
แรงเจลีน่าเขาก็เพิ่งจะฟ้องหย่ากันไปเนาะแล้วทำ